มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหมอ
เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล

ที่ว่าเมื่อเดิมเนี่ย

เราอยู่ในสภาพจำยอม

หมอกับโรงพยาบาลจะดำเนิน

โรงพยาบาล

เราก็อยู่ในสภาพจำยอม

คุณก๊อฟกับคุณน้ำแข็งเกริ่นมานี่

คนไข้ต้องการอะไรบ้าง

หมอพยาบาลโรงพยาบาลทั้งหลาย

ว่าถ้าท่านไม่ปรับตัวเนี่ย

ตื่นตีสามตีสี่รอคิวเมื่อไหร่ก็ได้

พยาบาลจะไม่ได้แล้วครับ

ที่ยกตัวอย่างเห็นชัดก็คือ
กรณีของโรงพยาบาลพระรามสอง

ที่กรมสนับสนุนบริการ

แล้วมีบทลงโทษออกมา
อันนี้ต้องขอหยิบมาอีกทีนึง
เพื่อให้เห็นเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์

และโทษถึงขั้นติดคุกทั้งนั้น
เอาลองไล่ดูแต่ละเรื่องสิ

เป็นผู้ตรวจประเมินวินิจฉัยอาการผู้ป่วย

อันนี้สรุปง่ายก็คือไม่มีหมอ

ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

มีความผิดโทษไม่จำคุก

ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทเหมือนกัน

เป็นกรณีไม่ได้ช่วยเหลือ

ให้ไปโบกแท็กซี่เงินก็ไม่มี

เวรเปรย์บุรุษพยาบาลช่วยกันออก

แล้วทำไมไม่ส่งไม่ส่งต่อโดย

ปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
ถัดมากรณีใกล้เคียงกัน

เยียวยาผู้ป่วยที่อยู่ในสภาพอันตราย

กฎหมายฉบับนี้ ที่ว่า
เมื่อเขาเป็นผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉิน

โทษเป็นยังไงฮะคุกครับ

ไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่

แล้วอ้างว่าเป็นความต้องการของผู้ป่วย
เองที่มีความประสงค์จะไปรักษา

ไม่เหมาะสมคือไม่มีจัดทำ

ติดคุกและการปรับทั้งนั้น

แจ้งไปร้องไม่ใช่ตำรวจ

เนี่ย เมื่อโทษเป็นอย่างนี้

สอบสวนตั้งรูปคดี

อายการส่งฟ้องคอยดูกันอีกทีหนึ่ง

เห็นไหมครับติดคุกทั้งนั้น
โรงพยาบาลทั้งหลายโรงพยาบาลเอกชน

ดูเป็นตัวอย่างไว้นะครับ

กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

ชื่อนายแพทย์นัทธวุฒิประเสริฐ

โอ้ถ้าเป็นสมัยก่อนเรื่องแบบนี้

เดือนผ่านไปคนลืมเรื่องหมดแล้ว

เพราะรู้ว่าคนสนใจอยู่

จะเป็นตัวเร่ง อันนี้ต้องชื่นชม
ให้ความสำคัญในการสอบออกมาเร็วมาก

เราคอยดูกันครับว่าเรื่องนี้จะจบยังไง

ต่อไปนี้จะได้บทเรียนกันยังไง

เมื่อตอนมาทำรายการที่นี่ใหม่

เรื่องของโรงพยาบาลเอกชน
ที่นับวันราคาจะแพงมหาศาล
ค่าห้องค่าบริการค่าหมอค่ายา

ซื้อข้างนอกสี่บาทห้าบาท
ยาเหมือนกันแบบเดียวกัน
จ่ายออกมาจากโรงพยาบาล ร้อยกว่าบาท

เวลานี้ออกมาเลือดซิบทั้งนั้น

อย่าเอาเปรียบสังคมมากเกินไปได้ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่
ประชาชนเรียกร้องมาในที่สุดตอนปฏิรูประบบสาธารณสุขในสปชสปทจำได้ไหมครับ
เขามีคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งให้ไปศึกษาเรื่องนี้
อะไรที่คิดแพงเกินเหตุต้องลดลงมา โดยเฉพาะเรื่องยา
เพราะยามันเห็นกันอยู่นี่ครับออกจากโรงงานเท่าไหร่
ขายทั่วไปข้างนอกเท่าไหร่ขายในโรงพยาบาลเท่าไหร่
แล้วทำไมมันถึงแพงมากมายมหาศาลอย่างนั้น
กระทรวงสาธารณสุขได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
เพื่อให้ไปดูเรื่องนี้ ในกรรมการชุดนี้มีมีใครฮะ
แล้วสุดท้ายมันไม่ไปถึงไหนเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
แพทยสภาส่วนหนึ่งเนี่ย ผู้บริหารโรงพยาบาลเอกชนมาอยู่ในแพทยสภา
มาจากโรงพยาบาลเอกชนอีก กรรมการเสียงข้างมากผนึกกำลังกันแล้วเนี่ย
ยกมือโหวตกัน ฝ่ายโรงพยาบาลเอกชนชนะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย
อันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าก่อนที่คอสชและรัฐบาลนี้จะถอยไป
ช่วยทำกุศลไว้สักเรื่องได้ไหม คนที่ไปหาโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
จริงอยู่เขาเป็นคนมีตังค์แต่ว่าไม่ได้เป็นเศรษฐีทั้งหมด
คนชั้นกลางก็เยอะ เวลานี้คนชั้นกลางเขาก็หนีโรงพยาบาลเอกชน
เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ไปโรงพยาบาลรัฐดีกว่า ไปพึ่งบัตรทองดีกว่า
ไปพึ่งสามสิบบาทดีกว่า ฉะนั้นเรื่องที่จะดำเนินการยังไง
ให้โรงพยาบาลเอกชนเอาเปรียบประชาชนน้อยลงมาหน่อย
ไม่ต้องมีกำไรมาก ไม่ต้องห่วงว่าถ้ากำไรน้อย
หุ้นในตลาดจะไม่ขึ้นเรื่องโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
เอาไปเข้าตลาดหลักทรัพย์นี่ก็ประหลาดอยู่แล้ว
ประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาห้ามนะครับ
เพราะถ้าเอาไปเข้าตลาดหลักทรัพย์คุณหวังทำกำไรฟันกำไรอย่างเดียว
แล้วไปเปิดสาขาโรงพยาบาลดังเวลานี้
สาขาทั่วไปหมดจังหวัดไหนก็มีร่ำรวยมหาศาล
แล้วคนที่ไปรับบริการนะ มีอย่างที่ไหนอะ
เดี๋ยวนี้คลอดลูกทีนึงแสนกว่าบาทเนี่ยมันมันเป็นไปได้ยังไงครับ
ช่วยหยิบเรื่องนี้มาดำเนินการอีกสักเรื่องได้ไหม
ให้มันเห็นมักเห็นผลกันว่าก่อนที่จะจากไปเนี่ย
ได้ทำเรื่องโรงพยาบาลเอกชน
ไว้ให้ประชาชนเป็นมรดกด้วย